แล้วเราก็ใส่รถเข็นแล้วเราก็เข็นไป
แวะห้องน้ำแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์

คุณก็ทำใช่ไหมแต่นี่ฮะคุณป้าท่านหนึ่งโดนจับ โดนจับต้องเสียเงินประกันตัวหลายหมื่นนะครับ
คุณป้าซะอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะฮะหอบเรื่องทุกข์ใจหนักเรื่องนี้ไปร้องกับใคร
ร้องกับคุณเอกพบสายไหมต้องรอดนะฮะเพื่อขอคำปรึกษา
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เลือกใส่รถเข็นมาได้เดี๋ยวจะได้ดูนะว่าในรถเข็นที่คุณป้าซื้อ
มันมีแค่อะไรบ้างล่ะคุณมะเขือเทศสองแพ็คเห็ดหนึ่งแพ็คพริกหนึ่งแพ็ค
หล่ำปีหนึ่ง หัว ขิงเซลเลอรี่หนึ่งถุงแล้วก็อะโวคาโดห้าลูก เนี่ยเนี่ย
แต่ระหว่างที่เข็นมาเดี๋ยวกะว่าจะไปจ่ายตังค์ทีนี้ปวดปัสสาวะค่ะ
แล้วก็เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวปรากฏว่าพอเดินออกมาจากห้องน้ำ
มีรอปภมาถามนี่รถเข็นของคุณใช่ไหมป้าก็บอกใช่รถเข็นของฉันแล้วยังไงเหรอ
รอปภบอกมานี่มานี่มานี่ตามผมมานี่คุณผู้ชม
และพาไปกักตัวไว้ที่ห้องด้านหลังโดยไม่บอกสาเหตุ
กระทั่งตำรวจมาหาแล้วก็พาคุณป้าไปสอนอบางนาทำบันทึกประวัติ
แจ้งคุณป้าว่าถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์คุณผู้ชม
รอปภบอกว่าไม่ยอมจ่ายตังค์ใช่ไหมเนี่ยนี่จะขโมยใช่ไหมเนี่ยไอ้ผักทั้งหลายแหล่เนี่ย
ป้าบอกฉันแวะเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวและสุดท้ายนะต้องประกันตัว สี่หมื่นห้าพัน บาท

ใช่ป้าบอกป้าจ่ายได้ป้ามีเงินจ่ายนะป้าบอกว่า
ไม่ได้มีเจตนาจะลักทรัพย์เลยแค่ปวดท้องจะเข้าห้องน้ำเท่านั้นเอง

ฮะ วันที่เกิดเหตุเรามีเงินสดติด
จ่ายได้เพราะดิฉันมีบัตรเดบิตอยู่
ไม่คุยไม่คุยอะไรเลยบอกคอยตำรวจอย่างเดียว
พอถึงตำรวจก็แจ้งข้อหานี่แหละที่เห็นอยู่เนี่ยคือลักทรัพย์
เราก็คิดว่าเราไม่ได้ผิดเราก็ถือว่าเราปัดตลอดไปสอบสวนก็
เราก็บอกเราไม่ได้เอาเราไม่ได้ขโมยเรามีเจตนาจะขโมย
แต่เขาบอกว่าต้องให้เอาเงินมาประกันนะ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ถ้าคุณไม่มีเงินมาประกันคุณก็ติดคุก
ไม่มีเจตนาแหมถ้าถ้าดิฉันมีเจตนาจะขโมยของราคานี้
โอ้โหมันเสียชื่อ

เพราะว่าดูสภาพแล้ว มัน ใจมันทรุดแล้วอะฮะ

คือป้าซะบอกว่าป้าอยู่ต่างประเทศกับสามีชาวฝรั่งเศส

เพิ่งย้ายกลับเมืองไทยเมื่อเจ็ดปีก่อนนะครับ
แล้วก็พอมาอยู่เมืองไทยบ้านป้าก็ใกล้ซุปเปอร์ตรงนี้
ก็มาซื้อมาจับจ่ายของที่ซุปเปอร์นี้ตลอดนะ
โดยเฉพาะสาขานี้ใกล้บ้านก็เลยคุ้นหน้าคุ้นตาดีกับพนักงานขายนะฮะ
รับว่าไม่ได้มีเจตนาเป็นความไม่รู้จริง
ก็เลยเข็นรถออกมาเพื่อจะเข้าห้องน้ำ
คุณผู้ชมฮะคือเข้าใจป่ะบางทีห้างใหญ่ที่มีซุปเปอร์อยู่เนี่ย
บางทีทางออกของซุปเปอร์มันไม่ใช่ผ่านแค่เคาน์เตอร์
มันมีทางออกอื่นที่ไปลิงก์กับห้องน้ำอะไรได้
ป้าก็เลยเข็นออกมาเพื่อไปเข้าห้องน้ำก่อน
แล้วเดี๋ยวเข็นกลับไปแล้วไปจ่ายเงิน
แต่คุณผู้ชมฮะมันก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดได้
ทั้งพนักงานและทั้งรอปภอาจจะเห็นว่า
คุณป้าเข็นออกมาจากโซนของซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้ว

แต่คุณป้าบอกที่เมืองนอกเมืองนามันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ออกมาก่อนได้แล้วก็ค่อยกลับไปจ่ายตังค์
นอกจากว่าเข็นออกมาจากห้าง ถ้าเข็นออกมาจากห้างโดยไม่ได้จ่ายตังค์นั่นแหละเจตนาขโมย แต่นี่เดี๋ยวก็ไปจ่ายแล้วไงฮะ
ครับคุณเอกพบก็บอกว่าเจตนาของป้าซะเนี่ยคือเขาไม่ได้จะลักทรัพย์ไม่ได้จะขโมยของรอปภ.
พนักงานควรใช้ดุลพินิษฐ์ให้มากกว่านี้
หากตรวจสอบแล้วป้าซาก็ถือว่าเป็นลูกค้าชั้นดีด้วยซ้ำ
และเป็นสมาชิกปีปีหนึ่งก็จับจ่ายกับที่นี่

แต่สิ่งที่อยู่ในรถเข็นเป็นผักมูลค่าไม่กี่บาท
วันนี้ประสานไปยังภูมิกับการสอนอบางนา

เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าคุณป้าอยู่ในขั้นตอนการประกันตัวไป
และข้อหาก็เป็นไปตามคำแจ้งความของเจ้าทุกข์เขา
และหากป้าซะและนายเอกพบนำหลักฐานมาชี้แจงต่อ

ก็จะรายงานความคืบหน้าต่อไป
ก็คือต้องพิจารณาตามหลักถงหลักฐานต่างด้วยแหละ

คือมันมีเรื่องของเจตนานี่แหละที่ต้องดูเรื่องนี้
หรือเอาอย่างนี้ไหมคุณบุ๊คเราก็จอดเอาไว้ตรงนั้นแหละ

แล้วเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้
เพราะบางทีรอปภเขาทำหน้าที่ของเขาเหมือนกัน